ท่านผู้ชมครับโควิดสิบเก้าวันนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านไม่สบายใจ
ค่ะตัวเลขวันนี้เนี่ยพุ่งทะลุเจ็ดพันนะฮะ
ใช่ค่ะผู้เสียชีวิตก็เจ็ดสิบห้าศพนะคะ
สัปดาห์หน้าอย่างที่เราทราบข่าวสบคเมื่อวานนี้ก็บอกเอาไว้
บอกว่าสัปดาห์หน้าอาจจะเห็นตัวเลขเนี่ยแต่ละวันทะลุหมื่น
ใช่ค่ะในขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่และผู้เสียชีวิตเนี่ยค่อนข้างจะสูง
แต่ก็ยังมีเรื่องข้างเคียงที่เป็นปัญหาอยู่ต่อเนื่องเช่น
การรอคอยการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
การรอคอยเตียงเพื่อเข้ารับการรักษาโควิดสิบเก้า
ส่วนมาตรการต่างเดี๋ยวพรุ่งนี้สบคชุดใหญ่ประชุมนะฮะ
บคอวันนี้ก็บอกว่าไม่อยากให้ใช้คำว่าล็อกดาวน์
แต่หลักการหลักเกณฑ์จะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวรอฟังกันแล้วกัน
แต่ดูเรื่องนี้ก่อนถ้าคิดไปถึงสัปดาห์หน้า
ถ้าตัวเลขไปถึงวันละหนึ่งหมื่นคนขึ้นไป
จริงสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่นะฮะท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน

อย่างผู้ชายท่านหนึ่งที่เคยโพสต์คลิปเอาไว้

คุณแม่อายุเจ็ดสิบกว่าก็ติด

ไม่สามารถไปอยู่ตรงที่อื่นแยกไปกักตัวอย่างนี้ไม่ได้เลย
เขาบอกคนโทรมาหาเขาเยอะแยะไปหมด

ถามว่าอยู่ที่ไหนแบบไหนอะไรยังไง
แต่ไม่มีรถมารับไปโรงพยาบาลสักที

เขาบอกคุณแม่เสียชีวิตแล้วใช่ย้อนไปดูโพสต์วันนั้นนะฮะที่เขาโพสต์คลิปเอาไว้นะครับ
จมกองอึกองขี้อยู่เนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนั่งท่าเนี้ย
คุณเห็นใจผมหน่อย
นะ กลายเป็นว่าต้องปล่อยตายกันทั้งบ้าน

แต่ผมไม่กลัวมันหรอกผมสู้มันอยู่
นะ แต่ตอนนี้ผมต้องมีเครื่องออกซิเจนสู้มันก่อน
นะ แต่สองคนเนี้ย
เจอกันชาติหน้าไหมไอ้เป็ดพี่
นี่ฮะคือเขาโพสต์คลิปเอาไว้ตอนที่โพสต์เนี่ย
ยังไม่มีรถมารับไปโรงพยาบาล คือโพสต์ลักษณะเหมือนกับสั่งเสียบอกลาเลยอะใช่ค่ะ
ว่าตายกันอยู่ในห้องแน่โพสต์เอาไว้เมื่อสามวันก่อน
จนเช้า วันที่หก กรกฎาคมเนี่ย ก็มีการประสานกัน
ลูกชายสองคนแล้วก็เนี่ยคุณแม่เขาบอกเนี่ยคุณแม่นั่งอย่างนี้โอ้โหคุณแม่เจ็ดสิบสาม
จะได้ยินเสียงเหมือนกับเสียงคลางฮือออกมาเหมือนเป็นเสียงผู้หญิง
น่าจะเป็นเสียงคุณแม่หรือเปล่า นี่ฮะ เอาละมีรถมารับไปโรงพยาบาลแล้วก็จริงนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
แต่ล่าสุดเฟซบุ๊กซึ่งคาดว่าเป็นลูกชายนี่แหละนะฮะ ได้โพสต์ แจ้งข่าวล่าสุด
บอกว่าสุดท้ายคุณแม่ก็เสียชีวิต คุณแม่เสียชีวิตแล้วนะครับ
คุณแม่อายุเจ็ดสิบสามปีนะฮะเพราะว่า ไปโรงพยาบาลแล้วคุณหมอบอกว่าก็ช่วยไม่ทันจริงๆนะครับ
เนื่องจากมีโรคประจำตัวเยอะด้วยนะฮะ แพทย์ก็ลงความเห็นว่าระบบการหายใจล้มเหลวเสียชีวิต
อันนี้หนึ่งเป็นเป็นหนึ่งในเคสที่เกิดขึ้นที่ รอเตียงนะรอรถมารับไปโรงพยาบาลสุดท้ายก็มีคนเสียชีวิต